โอ้โหถ้าถูกรางวัลก็เป็นเรื่องยังไม่ได้ใช้เงินเลย
มาอีกแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้

หนุ่มระยองวัยสามสิบสองปี
ไปเข้าพบตำรวจครับเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดี
กรณีที่เขาบอกว่าเขาถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่
งวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมปีที่ผ่านมานู่น
จำนวนสองใบเป็นเงินสิบสองล้านบาท
แต่ว่าไปฝากญาติไว้
สุดท้ายพอรู้ว่าลอตเตอรี่มันถูกรางวัล

เอาคืนญาติบอกว่าอ้าวลอตเตอรี่ชุดนั้นหายไปแล้ว

ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพปลวกแดงนะครับ
โดยนายพีมเดชอมรสุคลประธานสิทธิมนุษยชนและสิ่งแวดล้อมภาคตะวันออก
พานายอานนท์นันอุมาลีอายุสามสิบสองปี
และนางสาวออนอนงมหาเสนาอายุสามสิบสามปี
สองสามีภรรยาเข้าพบพันธ์ตำรวจเอกสุภาพนาคทอง
ภูมิกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทรปลวกแดงจังหวัดระยอง

ที่เคยแจ้งความไว้นะครับว่าสลากินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อย
เอาไปฝากไว้กับญาติแล้วไม่ได้คืน
ซึ่งญาติบอกว่าทำหายไปนะครับ
โดยนายอานนท์เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อย
ตนได้เดินทางไปทำบุญทอดกระถิ่นที่วัดในจังหวัดเพชรบูรณ์

แล้วก็ได้ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลที่แผงของนายอุทัยบุตรพรม

มีหมายเลข สี่ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ จำนวน สอง ใบ
และรางวัลเลขท้ายสองตัวหมายเลขแปดหกอีกหนึ่งใบ
และไปซื้อจากแผงข้างนายอุทัยอีกสี่ใบ
รวมทั้งสิ้นที่เขาไปซื้อในวันนั้นที่ไปทำบุญกันนะฮะ

แล้วก็มาตรวจรางวัลพบว่าถูกรางวัลสามใบ
ต่อมาเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมเวลาประมาณ สองทุ่ม
ตัวเขาเองก็เดินทางไปหาลูกพี่ลูกน้อง
ชื่อนายสิทธิพงศ์จันทมาสที่หอพักเปี่ยมสุข๒
ที่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดง

แล้วก็อวดนะเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาลอตเตอรี่มาอวดสิบใบ
บอกว่าถ้าถูกรางวัลเดี๋ยวจะดาวน์รถยนต์ให้เลย
โดยนายสิทธิพงศ์พูดว่า
ถ้าถูกรางวัลจริง
ภรรยาของนายอานนท์ก็คงไม่ให้
นายอานนท์จึงหยิบสลากขึ้นมาสามใบ
คือหมายเลข สี่ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อย
แล้วก็ยังมีสลากอีกใบเลขท้ายแปดหกให้กับนายสิทธิพงศ์
ไว้เป็นหลักฐานเลยเอาเป็นหลักประกันเลยไม่ใช่หลักฐาน
หลักประกันเลยว่าถ้าถูกเดี๋ยวจะดาวน์รถให้จริง

สลากดังกล่าวมันถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองใบเป็นเงินสิบสองล้านบาท
และรางวัลเลขท้ายสองตัวอีกหนึ่งใบ สองพัน บาท
นายอานนท์เขาเลยบอกว่าอ้าวมันถูกรางวัลเนี่ย
คือตอนนั้นตั้งกงตั้งกวนกันก็พูดไปอย่างนั้น

คือเขาบอกว่าตอนที่มารู้ทีหลังคือกินเหล้ากันวันที่สิบห้าใช่ไหม

พอรู้ว่าถูกดีใจจนเนื้อเต้นเลยนะ
แล้วก็เลยไปหาญาติเลยบอกว่าเนี่ยขอหน่อย
เมื่อกี้เมื่อวานนี้ที่เอาลอตเตอรี่ให้มันถูกรางวัล
ญาติบอกว่าไม่รู้ไม่มีไม่ได้เก็บสลากไว้
ทีนี้คุณสืบสกุลเขาเถียงกันกับญาติทะเลาะกันมานานเป็นเดือนเลยนะ
มั่นใจว่าโดนอมหวยแล้วแน่นอน
ก็เลยไปแจ้งความวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่สภ.ปลวกแดง
แล้วก็ตำรวจก็มีการเรียกญาติก็คือนายสิทธิพงศ์มาสอบสวน
พอเรียกมาสอบสวนนายสิทธิพลบอกว่า
ผมอะเก็บสลากเอาไว้จริงแต่ตอนนี้มันหายไปละ เออ
นี่แหละค่ะพอหลังจากนั้นก็เลยจบแค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แต่ทีนี้เวลามันผ่านมาตั้งแต่ธันวาคมจนถึงตอนนี้
เกือบครึ่งปีแล้วยังไม่รู้ความคืบหน้าเลย
ส่วนคืบหน้าเมื่อวานนี้นะครับประธานสิทธิมนุษยชน
สิ่งแวดล้อมภาคตะวันออกที่พานายอานนท์เข้าไปตามคดีนี้
นะครับก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเหมือนกันนะครับ
ความรักญาติไปกินเหล้ากับญาติ
ก็บอกกับญาติว่า ถ้าถูกรางวัลนะสามใบเนี่ย

ญาติเขาบอกว่า ตอนตอนญาติของผู้ชายนะ ญาติของผู้ชายก็บอกว่าตอนตอนที่เขาพูดเนี่ย
ถ้าถูกจริงๆเมียคุณก็ไม่ซื้อให้หรอก
เขาก็บอกงั้นคุณเก็บไว้เลยสามใบนี้
ผลปรากฏไอ้สามใบเนี่ยมันถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบ

ว่าตัวเองทำหายจริง
พิมเดชยังบอกอีกนะครับว่าคดีนี้ไม่ยาก

ขายสลากชุดดังกล่าวให้กับนายอานนท์

ตำรวจบอกว่าตำรวจชุดที่เคยรับแจ้งความ

แต่ก็จะติดตามทำคดีต่อ
โดยจะทำเรื่องสอบถามไปยังกองสลาก
สลากชุดดังกล่าวมีใครขึ้นเงินไปหรือยัง
ซึ่งนายอานนท์บอกว่าพอได้รับฟัง
คำชี้แจงจากทางตำรวจแล้วก็รู้สึกพอใจนะครับ
ก็เดินทางกลับไปเพื่อรอฟังความคืบหน้าต่อไปล่ะครับ